ไปที่ร้านคาราโอเกะกันหน่อยปกติไปร้านคาราโอเกะเขาไปทำอะไรกันนะคะพี่อุ๋ย

ร้องเพลงสังสรรค์กินดื่มใช่ไหมคะ
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าร้านคาราโอเกะหันไปเห็นผู้ชายอีกคนนึง
ชักปืนยิงเลยค่ะยิงเข้าหัวด้วยนะคะอาการนี่คือสาหัสเลย
เขาบอกว่าสืบสาวราวเรื่องไปรู้สึกว่าจะชอบผู้หญิงคนเดียวกัน

ตีหนึ่งสามพฤศจิกายนนะคะที่ร้านคาราโอเกะในอำเภอท่าสารา
จังหวัดนครศรีธรรมราชมีคนโดนยิงสองคนด้วยกันค่ะ
คนแรกคือนายสุรเชษอายุยี่สิบสองปีคนนี้โดนยิงเข้าหัวนะคะ
อาการสาหัสถูกนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
อีกรายคือนางสาวตูลลี่เป็นเพื่อนของพนักงานในร้าน
คนนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยโดนกระสุนเข้าหัวไหล่
เป็นลักษณะของการโดนลูกหลงค่ะ
คนก่อเหตุชื่อนายชาคริสอายุยี่สิบสี่ปีมีฉายาด้วยนะคะ

ในคลิปเนี่ยจะได้ยินคนคุยกันบอกมันมองหน้ากันแล้วก็ยิงกันใช่ไหมคะ
แต่พอลองไปถามมาดูแล้วอะเปล่าประเด็นก็คือชอบผู้หญิงคนเดียวกันก็คือโย
โยเนี่ยก็คือเป็นพนักงานร้านคาราโอเกะร้านนั่นแหละ
แล้วก็เป็นแฟนของสุรเชษคนที่โดนยิงเข้าหัวนั่นนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะได้คลิปวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงกับร้านคาราโอเกะมา
ตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีอะค่ะ
จะเห็นว่ามีชาวบ้านเขานั่งอยู่หน้าร้านเห็นไหมคะ
แล้วพอมีเสียงปืนดังโป้งขึ้นมาเท่านั้นแหละ
คนก็แตกตื่นหนีตายกันเลย
บางคนก็วิ่งเข้าไปหลบในร้าน
บางคนก็โอ้โหวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง

วิ่งแล้วได้ยินเสียงปืนทุกคนสะดุ้งกันหมดเลย
แล้วก็คือวิ่งหนีกันเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดอีกตัวนึงนะคะเที่ยงคืนห้าสิบหกนาทีค่ะ
จะเห็นรถในครีมคนก่อเหตุนี่
ขับผ่านกล้องไปแบบเร็วจีเลย
นี่คือหลังจากที่ก่อเหตุยิงเขาแล้วนะคะ
เห็นว่าหนีไปเส้นทางในอำเภอนพิตำ
ลักษณะเนี่ยร้านจะเป็นตึกแถวสองคูหา
ข้างในมีเก้าอี้โซฟาสีน้ำเงินจัดวางไว้เป็นมุมนะคะ
ซึ่งโซฟาตัวที่คนเจ็บนั่งอยู่ติดกับประตูทางเข้าร้านเลย

มีคราบเลือดที่พื้นด้วยค่ะเนี่ยมันเป็นมุมที่ใครเดินเข้าร้านมาก็มองไม่เห็นหรอก
เพราะว่านั่งหันหลัง ได้คุยกับคุณโย คุณโยเนี่ย เธอก็เป็นแฟนของนายสุรเชษฐ์ที่โดนยิงเข้าที่หัวใช่ไหมคะ
เธอก็เล่าบอกว่านายสุรเชษคือแฟนเธอมีอาชีพรับจ้างตัดทุเรียน
แฟนก็มานั่งดื่มกินในร้านตามปกติส่วนในครีมอะอยู่อยู่ก็มาที่ร้านมากับเพื่อนสี่คน
แฟนเธอก็หันไปมองหน้าอีกฝ่ายก็ถามเลยบอกมึงมองหน้าทำไม แล้วก็มีปากเสียงกัน
แล้วอยู่ครีมก็ไปหยิบปืนในรถที่จอดอยู่หน้าร้านแล้วมายิงใส่หัวแฟนเธอเลย
เธอเองก็ตกใจก็วิ่งหนีตายไปอยู่ที่ห้องน้ำอะค่ะครีมตามเข้าไปยิงซ้ำด้วยนะคะ
แต่เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตูลี่เพื่อนพนักงานเดินออกจากห้องน้ำพอดี
ลี่ก็เลยโดนลูกหลงเฉียดไปที่ไหล่ค่ะ หลังจากนั้นมือปืนก็ยิงใส่ร้านอีกหนึ่งนัด
แต่เป็นยิงเปล่านะคะกระสุนไม่โดนใคร แล้วครีมก็ขับรถหลบหนีไป
โยบอกว่าเมื่อก่อนครีมก็เป็นลูกค้าที่ร้านนั่นแหละแต่ไม่ได้เป็นลูกค้าประจำ
คือนานนานก็แวะมาทีเมื่อก่อนครีมเคยทักมาจีบเธอ แต่เธอไม่เล่นด้วย
ก็ถามว่าเออแล้วยังไงมันเป็นยังไงซิครีมทักมาจีบแต่เธอไม่เล่นด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
ก็คิมมีเมียแล้วอะ จะให้ไปเล่นด้วยได้ยังไงมีเมียไม่พอเมียยังเคยโทรมาด่าเธอด้วยอะเอานั่นไง
ใครมันจะไปเล่นด้วยล่ะคนเขามีสามีมีครอบครัวอะไรกันอยู่แล้วเธอก็ไม่อยากจะยุ่ง
ส่วนแฟนเธอเนี่ยไม่ได้รู้จักกับครีมเลยหลังจากที่เธอโดนเมียของครีมโทรมาด่าเนี่ยเธอก็บล็อกข้อความแล้วก็บล็อกแชทครีมไป
แล้วเธอก็เนี่ยมารู้จักกับ นายสุรเชษฐ์แล้วก็มาคบกันเป็นแฟนนายสุรเชษฐ์เนี่ยพักอยู่แถวอำเภอศรีชน
ส่วนครีมเนี่ยเป็นคนอำเภอท่าศาลา และเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนยังไงอยู่ๆเดินมาที่ร้านแล้วก็มายิงแฟนเธอแบบเนี้ย
หลังจากนั้นก็ไม่รู้เพราะนั่งกับลูกค้าตัวเอง

แต่คนที่โดนยิงน่ะแฟนของหนูเลยใช่คิมเขามาติดพันหรือเป็นยังไงอะไม่

เขาเคยมีจีบแต่เมียเขาทักมาด่าหนูไงหนูก็เลยไม่ยุ่ง
หนูไม่ยุ่งพอไม่ยุ่งหนูก็บล็อกพอบล็อกก็มันก็แบบนี้แหละ
นี่ไงเขาอุตส่าห์ไม่ยุ่งแล้วเขาก็เออคนมีครอบครัวมันก็ต้องอยู่กับครอบครัว

บอกเขาเห็นในครีมเดินเข้ามาในร้านบอกจะมาหาเพื่อน
จังหวะผลักประตูเข้ามาก็เป็นจังหวะเดียวกับที่สุรเชษฐหันไปมองพอดี
ปกติถ้าเรานั่งใกล้ประตูร้านแล้วมีคนเปิดประตูเข้ามาเนี่ยอ่า

มันเหมือนมันแบบเอ้าใครมาอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าพอหันไปดูเสร็จปุ๊บครีมพูดเลย

ในฐานะเจ้าของร้านใช่ไหมเธอก็ไม่อยากให้มันเกิดความวุ่นวาย
เธอก็ห้ามไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าแล้วก็สั่งให้ปิดล็อกประตู

แต่เพื่อนของคิมที่นั่งอยู่ในร้านอยู่แล้วอะค่ะ
บอกไม่มีเงินจ่ายขอไปเอาเงินจากเพื่อนอีกคนนึงก่อน

ที่เพื่อนจะเปิดประตูออกไปเอาเงิน
บุกเข้ามาแล้วก็ยิง
นี้ที่ถูกยิงอะเขาเลยหันหน้าไปมองแต่พอมองปุ๊บ คนที่เดินเข้ามาเขาบอกว่ามึงมองทำไมมองหาเรื่องเหรอเขาก็เดินมาท้ายรถแต่เราอะเจ้าของร้านเราเห็นแล้วว่าเขาถือปืนมาเราก็บอกอุ้ยน้องถ้าอย่างนี้เข้าไม่ได้นะเราไม่ให้เข้านะ
ช่วงที่เราเปิดประตูจะเคลียร์บินเคลียร์ตังค์กับเขาเขาก็วิ่งเข้ามาแล้วก็
เบื้องต้นนายสุรเชษตอนนี้อาการยังโคม่าอยู่เลยนะคะ

ส่วนตูลี่ที่ว่าโดนลูกหลงเข้าไปที่ไหล่

ชุดสืบสวนสพท่าสาราค่ะ

หรือว่าชาคริสคงแคล้ววัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
เขาเป็นอดีตนักโทษคดียาเสพติดชื่อดัง

แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษมาได้ไม่นานนะคะ

มามอบตัวแล้วนะคะที่สพท่าสารา

พร้อมกับรถเก๋งที่ใช้ขับหลบหนีหลังก่อเหตุนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบดูนี่ครีมคนที่นั่งตรงกลางเนี่ยที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังเนี่ย เนี่ยคือครีมมามอบตัวแล้ว อ่า